ให้ข้อมูลเรื่องของการปฐมพยาบาลที่ผิดพลาด
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะ
ล่าสุดหมอกล้องก็ต้องออกมาเคลียร์อีกหนึ่งรอบ
พร้อมกับวิงวอนบอกว่าอย่าพาดพิงไปถึงสถาบันการศึกษาของเขาเลยค่ะ
หลังโดนทั้งแพทย์และชาวเน็ตออกมาถล่มอย่างหนักว่าหมอกล้องสรวิทย์
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ผิดพลาด
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาดูถูกวิชาชีพของตัวเองแต่อย่างใด
ล่าสุดหมอกล้องก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก
พร้อมกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวไม่ได้มีเจตนาให้เรื่องราวใหญ่โตและขอน้องรับความผิดครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว
วอนชาวเน็ตที่ไม่พอใจหยุดนำสถาบันการศึกษามาทำให้เสื่อมเสีย
ส่วนตัวทำใจแล้วว่าเรื่องนี้คงส่งผลกับความน่าเชื่อถือในอาชีพหมอของตัวเองอยู่ไม่น้อยค่ะ
ผมก็ยอมรับจะให้พูดอีกกี่ครั้งก็ยอมรับจริงๆว่ามันเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็จริงแล้วในส่วนนี้ในในส่วนนี้นะครับมันก็ ก็จะบอกว่าถูกต้องก็ได้
แต่ว่ากระบวนการในการที่ก่อนจะออกมาเป็นรายการเนี่ยมันมีหลายส่วน
คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เข้าใจถึงกระบวนการการผลิตมันก็อาจจะมองภาพอีกอย่างหนึ่ง
ผลเสียเยอะที่สุดที่ผมค่อนข้างที่จะ รู้สึกกับมันมากก็คือ
อย่าให้เสียไปถึงครูบาอาจารย์นะครับซื้อแล้วแล้วมันดันเป็นแบบนั้น
ถ้าสมมุติว่าต้องการจะเสนอข่าวในในเรื่องของผมแต่มันไม่ได้กระทบแค่ตัวผม
แล้วก็สถาบันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม เราก็คงทำได้แค่ว่าออกมา
บอกว่า มันเกิดอย่างนี้ผมทำแบบนี้ไม่ได้ขอร้องขอความเห็นใจ
ไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวแต่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ